ไปดูกันหน่อยนะคะสำหรับกลุ่มคนที่ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ยังคงมีทุกวันค่ะ
คือเขาประกาศจริงจังนะคะว่าสี่ทุ่มถึงตีสี่คุณต้องไม่ออกนอกเคหสถานเลย
ก็ยังไม่วายหลายพื้นที่เลยนะคะทั้งออกมาปาร์ตี้มั่วสุม
รวมถึงลักลอบเล่นพนันด้วยลำปางค่ะ
ผู้ว่าลงพื้นที่จับเองเลยนะคะไม่ต้องรอให้ถึงมือตำรวจหรือปกครองใด
เย็นเมื่อวานนี้ค่ะนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ว่าราชการจังหวัดลำปางนำกำลังทลายบ่อนไฮโลนะคะ
วบนักพนันมาได้ยี่สิบสามรายคือร้านนี้เนี่ยเปิดเป็นร้านกาแฟ
อยู่ท้ายหมู่บ้านโทกหัวช้างพัฒนาใกล้กับทุ่งนาในตำบลพระบาทค่ะ
ขณะที่นำกำลังลงไปจับกลุ่มเนี่ยนะ
นักพนันทั้งชายทั้งหญิงก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ
บางคนก็วิ่งเข้าทุ่งอีกคนนึงวิ่งเข้าป่าละเมาะ
บางคนมุดไปซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะ
สุดท้ายรวบมาได้ทั้งหมดเป็นผู้หญิง สิบสี่ คน ผู้ชาย เก้า คนนะคะ
รวมแล้วยี่สิบสามคนอายุระหว่างสามสิบถึงหกสิบปี
มีของกลางเป็นเงินสดจำนวนนึง
แถมมีหนึ่งรายตรวจปัสสาวะแล้วเป็นสีม่วงด้วย

อันดับแรกที่ตำรวจต้องทำเลยก็คือวัดอุณหภูมิก่อน

ผู้ว่าบอกว่าร้านกาแฟนี้เขาตั้งโต๊ะเล่นกันสองวง
ด้านนอกเป็นพื้นที่เปิดโล่งด้านในเป็นห้องแอร์ในร้าน
เป็นร้านกาแฟนะคะแต่ในร้านไม่มีอุปกรณ์ทำกาแฟเลยแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ
ก็ถือเป็นการกระทำผิดในเรื่องมั่วสุมแล้วก็เสี่ยงต่อโรคระบาด
แล้วก็ขัดต่อพรกรฉุกเฉินด้วยนะคะ
ส่วนที่สุราธานีค่ะกลางดึกเมื่อคืนนี้ตำรวจสพบผุดฝ่ายปกครองแล้วก็ทหาร
บุกไปที่โรงแรมที่อยู่ริมถนนบ้านเชิงมนเฉวงนะคะในตำบลบ่อผุด
โรงแรมนี้ค่ะเขาแอบจัดปาร์ตี้เย้ยกฎหมายนะคะ
มีนักท่องเที่ยวชายหญิงกว่า ยี่สิบ รายกำลังนั่งดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเลย
เจ้าหน้าที่ก็จับตัวเจ้าของโรงแรมนะคะเป็นชาวอังกฤษ
ดีเจเป็นชาวสวิสเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นสามีของเจ้าของโรงแรมด้วย
แล้วก็ผู้จัดการชาวไทยสามรายนี้ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่ง
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุราธานี
ข้อหาเปิดสถานบริการบาร์มีอาหารสุราหรือเครื่องดื่มอย่างอื่นจำหน่าย
ข้อหาร่วมกันเป็นผู้ดูแลหรือผู้จัดการเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ส่วนที่นครพนมค่ะมีผู้ฝ่าฝืน ตั้งแต่ไล่ย้อนไปตั้งแต่คืนแรกที่มีการประกาศเคอร์ฟิวเลยนะคะ
เป็นคนไทยหนึ่งรายเป็นชาวลาวห้ารายค่ะเดินทางมาโดยรถตู้จากต่างจังหวัดจะข้ามไปสปปลาว
ผ่านจุดคัดกรองถนนสกลนครนครพนมตอนห้าทุ่มซึ่งห้าทุ่มมันคือช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกลุ่มข้อหาออกนอกเคหาสถานโดยไม่ได้รับอนุญาต
ล่าสุดศาลจังหวัดนครพนมสั่งจำคุกแล้วนะคะจำคุกกันไปหนึ่งเดือนแต่ผู้ต้องหารับสารภาพก็เลยลดโทษลงกึ่งหนึ่งเหลือสิบห้าวันค่ะ
อีกทั้งผู้ต้องหาไม่เคยต้องโทษคดีอาญามาก่อนก็เลยเปลี่ยนจากจำคุกสิบห้าวันเป็นกักขังสิบห้าวันแทน
พ้นโทษก็จะต้องผลักดันส่งกลับประเทศกันต่อไปนะคะ